ธนาคารอาคารสงเคราะห์บอกว่าจะมีการเปิดจองบ้านคนจนนะครับ
ล้านหลังนะครับ เริ่มต้นแรกก็จะเป็น สองแสนเจ็ดหมื่น หลังครับผม สองแสนเจ็ดหมื่น หลังนะครับ สามพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับ คุณบุ๊คคุณน้ำแข็งคุณผู้ชมครับ นี่แหละครับนายฉัตรชัยสิริไรกรรมการ ครับ ค่ะ
มีมติอนุมัติให้จัดทำโครงการบ้านล้านหลัง
ภายใต้วงเงินรวม หกหมื่น ล้านบาทครับ

กลุ่มคนวัยทำงานหรือผู้ที่กำลังเริ่มต้นสร้างครอบครัว

ให้มีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเองในราคาขายไม่เกินหนึ่งล้านบาทต่อหลัง
ผ่อนชำระได้นานสูงสุด สี่สิบ ปี
ในรูปแบบสินเชื่อเงินกู้ตามเงื่อนไขรายได้ของผู้กู้ครับ
ผู้กู้นะครับมีรายได้ประจำไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน
ได้อัตราดอกเบี้ยปีที่ หนึ่งถึงห้า คงที่ร้อยละ
หรือผ่อนชำระเริ่มต้นเดือนละ สามพันแปดร้อย บาทครับ

ประเมินหลักประกันเงินกู้ทุกวงเงินกู้นะครับ
จดทะเบียนสิทธิและนิติกรรม
และค่าจดทะเบียนนิติกรรมจำนองนะครับ
ส่วนผู้กู้ที่มีรายได้เกิน สองหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน
อัตราดอกเบี้ยปีละ หนึ่งถึงสาม คงที่
หรือผ่อนชำระเริ่มต้นที่ สามพันแปดร้อย บาทต่อเดือนครับ
ทีนี้นะคะคุณผู้ชมมาดูผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์
เรื่องของวงเงินสินเชื่อกันหน่อยดีกว่าค่ะ

ได้เตรียมวงเงินเอาไว้อีกกว่า หนึ่งหมื่นล้านบาท
เพื่อที่จะให้วงเงินสินเชื่อกับผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์
ไปจัดทำที่อยู่อาศัยแยกเป็นแบบนี้ค่ะ
สำหรับที่อยู่อาศัยหรือว่าบ้านที่มีราคาขายไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาท
ส่วนใครที่ไปทำเป็นโครงการก่อสร้าง
ที่อยู่อาศัยที่บ้านมีราคาเกินหนึ่งล้านบาท
อันนี้สำหรับผู้ประกอบการนะคะ

โดยในเฟสแรกนี้ทอศได้รวบรวมที่อยู่อาศัย

ทั้งแนวราบและแนวสูงอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร

ซึ่งมีความพร้อมให้ผู้เช่าซื้อเข้าอยู่
อาศัยตั้งแต่ไตรมาสที่ สี่ ของปี สองพัน
และแผนการก่อสร้างที่ชัดเจนจนถึงปี สองพันห้า
มีจำนวนทั้งสิ้นกว่า เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น หน่วยครับ
ธนาคารจะเปิดให้จองที่อยู่อาศัยในโครงการ

ในกรุงเทพและส่วนภูมิภาค
ผู้ที่สนใจสามารถติดต่อยื่นคำขอกู้
ตั้งแต่วันที่ สอง มกราคม
และทำนิติกรรมภายในวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพัน
หรือภายใต้กรอบวงเงินที่ธนาคารกำหนดครับ